ที่เรื่องสวยงามกันบ้างดีกว่า
ว่ากันว่าเคล็ดลับความสวยเคล็ดลับความหล่อของคนดังในวงการบันเทิงเนี่ยนะ
ต้องกินดีแล้วก็ออกกำลังกาย
นอกเหนือจากนั้นแล้วเขาพึ่งอะไรรู้ไหม
เขาพึ่งคลินิกศัลยกรรมความงาม

เออ หิวเข็มเลยเหรอ เออเคล็ดลับความสวยในยุคนี้เป็นใครก็ต้องพึ่งเข็ม
มีดหมอไม่ต้องอายกันแล้วแหละ

ถูกต้องแล้วค่ะโอ้โหบอกเลยว่าวันก่อนนี้เราเจอสองสาวขาแดนซ์
เบลหวาหวาแห่งชัยนดอร์เจ้าของเพลงฮิต
ซ้อมไว้นี่ค่ะ ซ้อมไว้นี่ค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจ
สั้น วาย ทู เค ยุคนั้นเลย ถูกต้องนะคะ
สองสาวผ่านมาสิบกว่าปีตั้งแต่อัลบั้มชุดแรกของพี่เขาอะ
หุ่นทั้งหน้าตาเหมือนกับสตาร์ฟเอาไว้ไหมล่ะคุณดูเอา
รีบไปจ่อไมค์ถามเคล็ดลับมาฝากคุณผู้ชมกันเลยนะคะ
พี่เนี่ยเขาบอกว่าคือจริงเนี่ยนะดูแลตัวเองตามปกติ
แต่ที่ต้องเพิ่มเติมเข้ามาเลยก็คือเข้าคลินิกค่ะ
คลินิกให้มันจบไปเลย
ยุคนี้มันต้องมีจิ้มมีเติมกันบ้าง

ชัยนาดอลไม่มีแพลนเกษียณนะคะ

และที่สำคัญถ้าจะชมพี่ทั้งสองคน

ต่อไปนี้ให้ชมว่าพี่สวยขึ้นจังเลยค่ะ
เอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ

ใช่คนนี้เขาเขาทำสอนเต้นอยู่แล้วเขาฟิตทุกวัน
ใช่ค่ะวาวาก็พยายามแบบออกกำลัง กาย วิ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะออกกำลัง กาย นี่ก็ดูแลตัวเอง
วันนั้นเพิ่งลงรูปแล้วก็เขียนแคปชั่นตัวเองว่า

ว่าสวยขึ้น วันไหนเรานอนดีเราจะ fresh เลย
แล้วก็ตามมาด้วยทานอาหารออกกำลังกายก็จะทำให้เรายิ่งแข็งแรง

อุ้ยไม่มีค่ะ กล้าบอก ถ้าเราเรา เกษียณแบบเลิกเลิกทำเหรอคะ

เจ็ดสิบแปดสิบก็จะมา ทุกคนจะดูอยู่หรือเปล่า เออแล้วคนดูจะยังดูอยู่

เป็นอาม่าก็ไม่รู้แต่ว่าแน่นอนว่ายังแซ่บ
ถูกอย่างนั้นแน่คุณผู้ชมค่ะ
อย่าชมว่าสวย สวยขึ้น ให้บอกว่าสวยขึ้นอ่า